ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎร
จังหวัดฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับวันนี้ทุกประเทศ
ทั่วโลกครับกำลังเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดแล้วก็ประเทศไทยก็น่า
เป็นห่วงมากกว่าเพื่อนเลยครับเพราะว่าเรากำลังเจอวิกฤตซ้อน
วิกฤต ไวรัสโควิดก็ว่าหนักแล้วนะครับ มันซ้อนทับกับวิกฤตเดิม
วิกฤตไวรัสที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจคอสอชอ.
ที่ยังไม่รู้จะจบสิ้นเมื่อไหร่ แต่วันนี้ครับไวรัสคสชกำลังพัฒนาตัวเอง
แล้วถ้าเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นสำเร็จ บ้านเมืองเราจะตกต่ำไปขนาดไหนครับ
ผมขอใช้โอกาสนี้ครับอธิบายให้ท่านประธานฟังว่า
ความเลวร้ายและความน่ากลัวของไวรัสที่ชื่อรัฐธรรมนูญคสชสายพันธุ์ไพบูลย์เนี่ยมันเป็นยังไง
แต่อย่างที่เพื่อนสมาชิก ท่านรังสิมันต์โรมครับ ถ้อยคำเสียดสีนะครับพยายามหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้มีการประท้วงครับ เชิญนะครับ
แต่อย่างที่เพื่อนสมาชิกท่านรังสิมันโรมได้ อภิปรายไปแล้วครับ
พื่อหวังกินรวบอำนาจต่ออายุให้ระบอบประยุทธ์ต่อไป
นี่คือความน่ากลัวของไวรัสประการแรกครับ
ประการที่สองนี่เป็นการแก้เพื่อโกงครับท่านประธาน
ท่านทราบไหมครับ พวกผมตั้งแต่อนาคตใหม่เนี่ยจนถึงก้าวไกล
เราอยู่มาสองปีเราได้ยินตลอดเลยครับ
ว่ามีการแบ่งเค้กกันแบ่งงบประมาณกัน
ทั้งที่คุยโม้โอ้อวดว่าเป็นรัฐธรรมนูลปราบโกง
แต่ในทางปฏิบัติเราได้ยินจริงๆครับตลอดสองปี

โดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กับหนึ่งร้อยแปด
ผมอยากเริ่มที่มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่การแทรกแซงงบประมาณ

ถ้าเราอ่านผ่านก็จะเป็นการแก้ให้ระยะเวลาในการวินิจฉัย
ของศาลรัฐธรรมนูญมันสั้นลงจาก สิบห้า วันเหลือ เจ็ด วัน
มันก็ตอบประเด็นตอบประเด็นที่ว่ากระบวนการยุติธรรมเร็วขึ้น
ฟังดูดีครับแต่พอไปดูเนื้อในเนี่ยอ้าว
ทำไมไปแอบตัดบทลงโทษออกหมดเลย

สรุปหลักการที่ว่าต้องการให้กระบวนการยุติธรรมมันเร็วขึ้นเนี่ย

แต่ถ้ามันไม่มีบทลงโทษนะครับท่านประธาน
ความหมายของมันก็คือถ้าสสหรือสวจะแปรยติ
เพื่อแทรกแซงงบประมาณเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง
ก็ทำได้ตราบเท่าที่ไม่มีใครไปร้องสารรัฐธรรมนูญ

สารรัฐมนุนก็มีอำนาจได้แค่ทำให้ยตินั้นมันตกไปเฉย
แล้วพอ แก้แบบนี้เนี่ยนะครับผมว่ารัฐมนตรีนี่ยิ้มเลยนะครับ
เพราะว่าตัวเองก็มีส่วนในการจัดทำงบประมาณอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาคอยพวงแล้วครับว่าจะมีเพื่อนรัฐมนตรีคนไหนที่มูมามจุดเกิดเหตุ
จนถูกจับได้เพราะถ้าถูกจับได้เป็นเมื่อก่อนเนี่ย

ก็มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี่ไม่ใช่เหรอครับที่ที่ท่านชูโรงว่าเป็นพระเอกเป็นแกนหลักของหนังเรื่องรัฐธรรมนูญปราบโกง ท่านพยายามสื่อสารว่าถ้าสสหรือสวไปแปรยติเพื่อผลประโยชน์ตัวเองนะ หมายความว่านี่

แล้วนี่จะแก้กฎหมายให้กลับไปทำได้เนี่ย

ท่านแก้เพื่อที่ต้องการให้โกงเหรอครับ แค่นั้นแค่นี้ยังไม่ใช่ที่ที่เราต้อง
กลัวนะครับท่านประธานเพราะเอาจริงๆแล้วเราก็รู้ครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมัน
ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าจะทุจริตคอร์รัปชันจากฝ่ายบริ
ฝ่ายการเมืองเนี่ยมันต้องมีข้าราชการช่วยด้วย ถ้าข้าราชการไม่ช่วย
มันก็โยกงบลำบากเขาก็เลยตัด
เป็นขบวนการนะครับท่านประธาน ยังไม่จบครับ ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยังแก้ให้ศาล
กันในที่ลับ นี่มันเกินไปนะครับที่ท่านจะแจกกล้วยกันผ่านรัฐธรรมนูญเลย
ถ้าจะแก้มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าที่ว่าด้วยบทบัญญัติในการไม่ให้สสกับสวเนี่ยไปแทรกแซงการทำงานของพนักงานราชการ
ซึ่งเดิมทีมันมีอยู่สามวรรคท่านก็มัดรวมเหลือวรรคเดียว
แต่พออ่านแล้วอ้าว บางคำมันหายไปครับท่านประธาน
แอบตัดเรื่องการแทรกแทรงการปฏิบัติงานของข้าราชการออกหมดเลย
ทีนี้ท่านก็สั่งงานหน่วยงานราชการสบายนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่
แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นอีกครับท่านประธานเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดแค่การแทรกแซงการปฏิบัติงาน
เขาไปตัดเรื่องที่เกี่ยวกับงบประมาณของหน่วยงานต่างๆด้วย
เวลางบประมาณมันลงไปเนี่ยนะครับมันลงไปเป็นโครงการ
ทีนี้ท่านก็เดินเข้าไปในหน่วยงานแล้วก็บอกว่าเนี่ยท่านเป็นคนแปรยติมานี่คือของท่าน

สรุปสองมาตรานี้ที่ท่านอ้างว่าจะให้ข้าราชการทำงานง่ายขึ้น
ประเด็นที่บอกจะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลือเร็วขึ้นเนี่ย
มันก็เป็นแค่ข้ออ้างที่ยกขึ้นมาเพื่อที่จะโกงครับ
แล้วพอถูกจับได้นะครับถูกจับไต่ได้เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กับหนึ่งร้อยแปดสิบ
ท่านผู้เสนอร่างก็พยายามตีกันเชียงว่า เอาออกเอาโทษออกไปมันไม่เป็นไร
มันอยู่ในกฎหมายลูกของปปชอยู่แล้วซึ่งเราก็ไม่มีใครเชื่อถือปปชเท่าไหร่
แล้วที่เรื่องมันแดงขึ้นเรื่อยๆจน วุฒิสมาชิกหลายคนบอกว่ารับไม่ได้เนี่ย
ท่านก็หงายไพ่ที่คว่ำไว้ครับรับไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลัง
มันฟังดูคุ้นๆนะครับแต่ว่าพวกผมไม่ใช่พวกลืมง่ายครับ
ตอนทำประชามติฉบับนี้เนี่ยก็บอกให้รับไปก่อนนี่แหละ
และคราวนี้ถ้ายังจะเชื่อกันอยู่นะครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง
นอกจากจะแก้เพื่อโกงนะครับท่านประธานความน่ากลัวความเลวร้าย
ของไวรัสที่ชื่อรัฐธรรมนูญคสชสายพันธุ์เนี้ยยังมีอีกครับ
ในมาตรา สี่สิบห้า ครับในเรื่องของเสรีภาพของประชาชน
ในการรวมตัวเพื่อจัดตั้งพรรคการเมือง ดูเผินๆไม่มีอะไรครับ
แต่พอมาดูเนื้อหาจริงน่ากลัวครับท่านประธาน
เพราะท่านมาแอบเพิ่มอำนาจให้สารรัฐธรรมนูล ในการเข้ามาวุ่นวายวินิจฉัย
ว่ามติของพรรคการเมืองเนี่ยมันขัดแย้งกับระบอบการปกครองหรือเปล่า
ท่านประธานครับที่ผ่านมาสารรัฐมนูลมีปัญหานะครับ
วิภาควิจารณ์กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของผู้มีอำนาจ
โดยเฉพาะการวินิจฉัยเพื่อกำจัดและขัดขวางพรรคการเมือง
องค์กรอิสระแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนับวันยิ่งอิสระจากประชาชน
นับวันนะครับท่านประธานผมผมพูดตามข่าวนะครับท่านประธาน
อิสระจากการตรวจสอบด้วยแล้วก็อิสระจากความรับผิดชอบในการมีอำนาจ

กระทั่งวันนี้ยังมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนให้ลื้อองค์กรอิสระกับศาล

ผมว่ามันมันทำกันเกินไปครับ

ผมว่าต่อไปพรรคผมก็กลายเป็นค่ายเพลงครับนักร้องนี่มาสมัครสมาชิกกันเต็ม
และถ้าเกิดว่าพรรคผมจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองมีมติท่านก็จะขัดขวางด้วยการไปร้องว่าขัดกับระบอบการปกครอง
อย่างนั้นเหรอครับ ทำไมครับเครื่องมือในการทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามของท่านที่มีอยู่มันไม่เพียงพอเหรอครับทำ
คือมันไม่เหมือนกระดาษทิชชู่นะครับที่ใช้ที่ใช้แล้วทิ้งต้องหามาเพิ่มทุกปีทุกปีเนี่ย
คือผมว่ามันน่าเกลียดเกินไปครับท่านประธาน
อันนี้แหละครับคือความน่ากลัวของไวรัสที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญคสชสายพันธุ์ใหม่
ผมสรุปนะครับอย่างแรกคือแก้ระบบเลือกตั้ง
ไม่ต้องยกเลิกสวต่ออำนาจให้ระบอบประยุทธ์

อย่างที่สามคือแอบเพิ่มอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญ

ไม่ว่าจะสวัสดิการถ้วนหน้าสิทธิ

แล้วก็อีกมากมายเป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยครับ
แต่ผมต้องขออนุญาตพูดตรงครับ
ด้วยความเคารพว่านอกเหนือจากมาตราที่เกี่ยวกับระบบเลือกตั้งแล้ว

ว่านอกนั้นพวกท่านก็แค่เสนอกันมาแก้เขิน

ถ้าโครงสร้างอำนาจประเทศมันเป็นแบบนี้

ที่มันรูปธรรมมันไม่เกิดก็เพราะโครงสร้างอำนาจมันไม่เป็นประชาธิปไตย
อำนาจประชาชนมันถูกดึงไปอยู่ที่สวส่วนหนึ่ง

ถ้าทำได้เนี่ย มันก็ทำได้แค่เป็นตัวหนังสือในกระดาษอยู่ดี

แบบที่สัญญาเอาไว้กับประชาชนนะครับ
หากเรายังออกการ ออกจากการควบคุมของกลุ่มอำนาจกลุ่มนี้ไม่ได้เนี่ย
ท่านไม่มีทางให้มันเห็นมันเป็นรูปธรรม
ผมเลยขอเสนอทางออกของวิกฤตโรค ไวรัสรัฐธรรมนูญคสชสายพันธุ์ใหม่นี้ครับ
ว่าเราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนสองเข็ม
เข็มแรกครับแก้ไขมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองให้สำเร็จ

เพื่ออิสระในการดำเนินนโยบายที่พวกพรรคการเมืองเนี่ย
สัญญากับประชาชนไว้ให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆ
นี่แหละประชาชนถึงจะได้ประโยชน์
แล้วผมก็ไม่ต้องมาทนฟังเสียงโอดครวนว่า
ทำอะไรผิดจะมาปิดสวิตช์ทำไม
ผมก็เริ่มฟังแล้วเบื่อนะครับคือถ้าวันวันไหนที่อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมันกลับมาอยู่
ในมือประชาชนจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ปิดสวิตช์ครับ ผมจะโละออกให้หมดเลย เพราะอะไรล่ะครับ
ก็เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆครับว่าเรามีสวไว้ทำไม
ท่านทราบไหมครับยุทธศาสตร์ชาติกับแผนปฏิรูปเนี่ย

เสียงกลด่าทั้งประเทศว่าไร้สาระเป็นอุปสรรค
แต่ที่เขาจำเป็นต้องเก็บเอาไว้ไม่ยอมยกเลิกเนี่ย
ไม่ใช่แค่เขาต้องการเอาไว้เพื่อควบคุมฝ่ายบริหารนะครับ
แต่เขามียุทธศาสตร์ชาติกับแผนปฏิรูปประเทศเอาไว้ให้ที่เป็นที่ลงของสว
มันทำให้วุฒิสมาชิกดูมีพันธกิจดูมีเป้าหมาย
ทำให้รู้สึกว่าสำคัญผมพูดง่ายๆเลย

เพราะว่าพันธกิจมันซ้ำซ้อนกับองค์กรอื่นหมดแล้ว
จำได้ไหมครับเมื่อไม่นานมานี้ที่ประชุมวุฒิสภา
ท่านพลเอกประยุทธ์ถามวุฒิสมาชิกทุกคนว่า
ใครไม่ไว้ใจผมยกมือขึ้น

นั่งหัวเราะกันแหะคือ
นี่ไงครับข้อพิสูจน์ที่ชัดที่สุดว่าทำไม
วุฒิสภาถึงไม่มีความจำเป็นกับประเทศนี้
จะกลั่นกรองกฎหมายยังไงจะตรวจสอบถ่วงดุลยังไง

ท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ครับผมครับประท้วงเชิญนะฮะ เรียนท่านประธานครับ
ผมประท้วงผู้อภิปรายครับ
ใน ข้อที่
สี่สิบห้า คือ พูด กระทบใส่ร้ายผู้อื่น
เขาไม่ได้เห็นภาพจริงนะว่าวันนั้นท่านนายก
พูดแล้วมีคนพูดอะไรอยู่ในสภา
แต่เขาไปเชื่อข่าวครับท่านประธาน
ดังนั้นผมขอให้เขาถอนซะฮะ

ท่านประธานครับผม ผมคิดว่าผมดูถ่ายทอด สดอยู่นะครับวันนั้น ที่จริงก็เป็นเรื่องที่
ที่วิจารณ์สวในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
แต่ว่าผมเห็นด้วยว่าถ้อยคำเนี่ยเสียดสี

ผมวิจารณ์องค์กรครับ ท่านประธานผมไม่ ได้วิจารณ์ตัวบุคคลและมันเป็น ข้อเท็จจริง ผมผมผม เตือนผม เตือนแล้ว อาจารย์ครับผมเตือน

ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมนะครับเตือนไว้

ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ควรจะเป็นแบบอย่าง
อย่าไปใช้ถ้อยคำที่เสียดสีโดยไม่จำเป็นนะครับ
แต่อนุญาตว่าไปวิจารณ์ว่า
ไปให้ความเห็นว่าควรจะแก้รำนูนโดยไม่ให้มีวุฒิไม่เป็นไรครับ
แต่ใช้ถ้อยคำให้เหมาะสมครับครับเชิญนะครับ
ครับคือผมต้องพยายามที่จะอธิบายให้เห็นภาพครับว่า
ความสำคัญคืออะไรไม่เป็นไรครับท่านประธานผม
ผมเข้าใจท่านสวทุกท่านครับเพราะว่าจริงๆท่านประยุทธ์คงไม่ได้ถามว่า
มีใครไว้ใจไม่ไว้ใจผมไหมหรอก
แต่จริงน่าจะถามว่ามีใครกล้าไม่ไว้ใจผมไหมต่างหาก

ท่านใช้คว่ำ รัฐธรรมนูลร่างแก้รัฐธรรมนูลเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
ผมยังจำแม่นมากรวมถึงครั้งนี้ก็ยังอ้างกันอยู่
ผมต้องพูดนะครับไม่งั้นมันจะ เหตุผลในบ้านเมืองเรามันจะไม่เหลือแล้วนะครับ คือท่านอ้างสถาบันหลักของชาติท่านบอกว่าห้ามแตะต้องเด็ดขาด โดยเฉพาะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
จริงแล้วปกติผมก็จะทำเป็นหูทนลมนะครับ
ปกติถ้าท่านอ้างประชาชนเมื่อไหร่เนี่ยผมถึงจะรู้สึกว่ามันมีไอ้นี่ขึ้นมา
แต่ว่าต้องอธิบายครับว่า
การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับมันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศชาติ
จะแก้ข้อไหนกระทบชาติทั้งนั้นแหละครับ

และศาสนา ศาสนาอะไรครับ
พุทธซิกอิสลามฮินดู พันธมิตรหมวกฟางเหรอครับ

เดียวกับท่านนี่แหละที่ตอนนี้มาเป็นสวอยู่เนี่ย
ท่านแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวปีห้าแปด
เพื่อเปิดทางให้พลเอกประยุทธ์ไปแก้รัฐธรรมนูญในหมวดที่สอง
หมวดพระมหากษัตริย์หลังจากทำประชามติไปแล้วด้วยนะครับ

สามวาระรวดผมยังจำได้นะครับ
ทำไมท่านกระทบได้ทำไมท่านแตะต้องได้

แล้วผมขอร้องจริงๆครับท่านอย่าอ้างประชาชน
อันนี้ผมขอร้องจริงๆเพราะว่า ท่านน่าจะอายผมบ้างครับ
เพราะผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ท่านควรจะ ไม่ควรจะอ้างแบบนี้ด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละครับท่านประธานนี่เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่
จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับกับประเทศถ้าเราไม่ยกเลิกมาตราสองเจ็ดสอง
เพราะว่าการเอาอำนาจเลือกนายกของสวออกเนี่ย
จะทำให้รัฐบาล สะท้อนความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง
และมีแต่รัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาแหละครับ

ไม่ว่าจะยังไงเขาก็จงรักภักดีกับประชาชน
ที่เขาเลือกเขามาเนี่ยแหละครับคือวัคซีนเข็มแรก
และเข็มแรกไม่พอนะครับท่านประธานเพราะมันแค่กันตายครับไม่ได้กันติด
ถ้าจะให้กันติดเนี่ยต้องมีเข็มที่สองคือการจัดทำประชามติ
เพราะฉะนั้นผมขอยืนยันตรงนี้ครับว่าการป้องกันไม่ให้ประเทศต้องเผชิญกับ
วิกฤตไวรัสที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญคสช สายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับ
คือการทำลายโลกอุบาทนี้ให้ได้ ในรัฐสภา
และเพื่อให้ประเทศชาติกลับมาเป็นปกติอีกครั้งนะครับ
เราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเข็มแรกคือการแก้ไขมาตรา
ตัดไส้ติ่งทิ้งให้หมดและตามด้วยเข็มที่สองจัดทำประชามติ
เพื่อให้เกิดการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งสสร.
เพื่อมาทำร่างรัฐมนูญฉบับประชาชนอย่างแท้จริงสักที

ครับ ประเด็นใดที่วุฒิสมาชิกเห็นว่ากระทบนะครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะพูดได้ครับ
ต่อไปไปตามลำดับก่อนนะครับ